ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยต้องบอกว่าแหมมันโหดร้ายเหลือเกินนะฮะเจ้าของแมวเปอร์เซียตัวหนึ่งแมวของเธอหาย ก็พยายามตามหาสุดท้ายเนี่ยไปเจอถูกฆ่ายัดใส่ถุงดำเอาไว้ในกองขยะนะฮะ เอาไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับค่ะ อืม
ใช่ก็ต้องก็ต้องอยู่ในนี้อยู่แล้ว

ทำร้ายแมวเขาด้วยนะฮะ ค่ะข้างบ้านเนอะ ชื่อกาฟิลนะ เจ้ากาฟิลค่ะ
เป็นแมวเปอร์เซียพันเปอร์เซียไปอยู่ในถุงดำซะแล้วกาฟิลเอ้ย
นำมาลงเอาไว้นะครับพร้อมกับบอกว่าสยองเพื่อนบ้านสายมู
จับแมวเปอร์เซียฆ่าโหดเชื่อดแขนเชื่อดขาบูชายันทุกคืนวันพระ
พิกัดตำบลม่วงงามอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลา ค่ะ
โอ้ยตาย คนเป็นเจ้าของแมวนะ ขาดใจแน่นอน
แล้วมันถูกทำร้ายแบบทารุณเหลือเกินนะฮะ คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรา
วันนี้ก็เลยลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ บ้านของเจ้าของแมวนะฮะ
ก็เป็นชุมชนพี่น้องไทยมุสลิมนะครับมีบ้านอยู่ติดกันเจ็ดแปดหลังนะฮะ
เขาก็เลี้ยงสัตว์กันหลายอย่างนะครับ ทั้งแมวทั้งวัวทั้งไก่นะ ค่ะ
เด็กผู้ใหญ่ก็อยู่หลายคนนี่ฮะแมวที่เลี้ยงกันไว้นะครับ
ผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของแมวสองคนนะครับบอกว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมามีแมวจรในชุมชนเนี่ยตายหลายตัว
ทุกคนก็สงสัยคนในชุมชนคนหนึ่ง อืมเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบสี่ปีชื่ออุ้ม ค่ะ
แต่มันไม่มีหลักฐาน จนกระทั่ง แมวจรในชุมชนเนี่ย มันเริ่มน้อยน้อยน้อยน้อยลง
จนแมวบ้านนี่หายแล้วฮะ จากแมวจรไปลามถึงแมวบ้าน
จนแมวของชาวบ้านแถวนี้เหลือไม่ถึงสิบตัวแล้ว ที่กังวลก็คือ ค่ะ
ถ้าแมวหมดเนี่ย แล้วคนคนนั้นเขาเชื่อพวกรัฐธิบูชายันอะไรจริงเนี่ย
จะจับเด็กไปหรือเปล่า นั่นสิมันจะไปที่ตัวไหนต่อล่ะทีเนี้ย เด็กจะโดนหรือเปล่า
ส่วนเจ้ากาฟิลนะครับเป็นแมวเปอร์เซียวัยห้าเดือนนะครับ
เจ้าของบอกถูกฆ่าอย่างโหดร้ายเหลือเกินเจ้ากาฟิลเนี่ยมันหายจากบ้าน
หายไปตั้งแต่สิบสามกุมภาพันธ์ เจ้าของบอกสงสัยอุ้มตั้งแต่วันแรกเลย ค่ะ
ขอเข้าไปค้นที่บ้านของอุ้ม แต่ก็ไม่เจอ ถามอุ้มอุ้มก็บอกไม่เห็นนะ
แมวเมออะไรไม่ได้มาที่นี่ สุดท้ายมีคนที่เขาเป็นผู้หวังดีเขาบอก
ลองไปดูถุงขยะสีดำที่กองขยะสิ ก็ไปดู นี่คือกาฟิล กาฟิลดู
ดูจากร่างแล้วยังเด็กอยู่เลยนะคะเนี่ย เห็นไหม
ก็เพิ่งห้าเดือน เพิ่งห้าเดือน ห้าเดือนใช่ไหม โอ้ยยังเป็นลูกแมวอยู่เลย
กำลังน่ารักเลยพอไปดูที่ถุงขยะสีดำที่กองขยะฮะ
เปิดไปเปิดมาเจอกาฟิลนะฮะอย่างที่ท่านเห็นแล้วครับ
อยู่ในถุงสภาพขาหน้าขาหลังทางฝั่งซ้ายนะครับ
ถูกตัดหมดเลยนะฮะ ตัดเลยนะฮะ ถูกตัดด้วยเหรอคะ
เจ้าของบอกตัดสินใจไปถามอุ้มเลยนะฮะ อุ้มบอกอ๋อ
ไม่ได้ตั้งใจฆ่าอะไรทั้งสิ้นหรอก ขับรถไปชนเจ้ากาฟิลพอดี
แต่เธอก็ผิดสังเกตก็คือเอ้า ถ้าขับชน ตอนเย็นหน้าบ้านนอกรั้ว
แล้วไปบอกชาวบ้านอีกคนบอกขับชนตอนเช้าในบ้าน
บอกเธอบอกขับชนตอนเย็นหน้าบ้านนอกรั้วแต่บอกชาวบ้านคนอื่นบอก
ขับชนตอนเช้าในบ้านตัวเธอกับครอบครัวเลยตัดสินใจไปแจ้งความไว้ก่อนนะครับ
ที่สพม่วงงาม ข้อหารักทรัพย์แล้วก็ข้อหาทารุณกรรมสัตว์
ตอนนั้นคือเขายอมรับแล้วคือเขาพยายามไม่ให้เราแกะในนั้นดู
แต่พอเราเจอเขาก็ยอมใช่อืมแล้วก็เราถามว่าทำไมฆ่าแมวทำไม
ถามว่าฆ่าแมวทำไมเขาว่าเขาแค่ขับรถยนต์รถเครื่องเหยียบเท้าแมว
ไม่น่าจะทำแบบนี้ ถ้าเขายอมรับตั้งแต่ ตั้งแต่ที่เขาทำ เรื่องจะไม่ถึงขนาดนี้ ค่ะ
คือสภาพของน้องเรารับไม่ได้เลย มันมี ใช่ค่ะมันมีบาดแผลที่ขาเหมือนโดนตัดด้วย มีคมอะไรสักอย่างค่ะ
คือเขาสงสัยมายังอุ้มเลยแหละ แม้เธอจะบอกว่าขับรถชนแมวนะ
แต่เวลากับสถานที่กับจุดเนี่ยมันยังไม่ตรงกัน คุณผู้ชมรอฟังไปเรื่อยๆนะฮะ
เพราะล่าสุดนี้อุ้มเขาสารภาพกับตำรวจนะแต่ จะบอกว่ายังไงเดี๋ยวรอฟังนะครับ มีเจ้าของเจ้าจีจี้นะฮะ จีจี้นี่เป็นแมวไทยผสมเปอร์เซียอายุเจ็ดเดือนของคุณแซม นี่จีจี้ อุ้ยน่ารักเชียวนะ ดูสิ คือเจ้าของเนี่ยบอกว่าเมืค่ะ นี่ จีจี้เป็นยังไงบ้าง อืม่อพฤษภาคมปีหกห้าปีที่แล้วจีจี้เนี่ย มัน
เคยหลงเข้าไปในบ้านของอุ้ม คุณแซมกับภรรยาตามไปเจอ ค่ะ อ่า
ปรากฏว่าตอนนั้นจีจี้ยังมีชีวิตอยู่นะ ค่ะ
แต่มีอาการแปลกแปลกคือเดินสองสามเก้าล้มหัวทิ่มอุ้ย
เลยเชื่อว่าถูกวางยาอย่างแน่นอน อ๋อ
คุณแซมยังบอกว่าอุ้มเนี่ยเคยให้เพื่อนไปหาแมวมาให้
จ่ายเงินให้ตัวละสามร้อยถ้าหาแมวมาให้ได้ อ่า เหรอ
นี่ฮะถามว่าเอาแล้วจะเอาไปทำไม อุ้มอ้างว่าโอ้ย
มีเพื่อนเป็นตำรวจเขาชอบเลี้ยงแมว อ่า อ๋ออยากได้
นี่ฮะเพื่อนคนนั้นก็เชื่อใจไปหาแมวมาให้ พอเอาแมวมาให้อุ้ม
เธอบอกเห็นกับตาอุ้มเอาเชือกผูกขาผูกคอแมว อุ้ย
จากนั้นช่วงกลางคืนเนี่ยได้ยินเสียงแมวร้องด้วยความเจ็บปวด
แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปในบ้านอุ้ม
อ้าววันนี้เราไปคุยกับอุ้มอืมคุยกับอุ้มนะคะว่ายังไง
ก่อนที่เขาจะไปคุยกับตำรวจอีกทีนึงนะเราก็พยายามไปคุยคุณเขี้ยวไปคุยกับอุ้ม
ว่าเนี่ยเขาบอกว่าพี่ทำร้ายแมวฆ่าแมวบูชายันแล้วก็มีพฤติกรรมแปลก
ลำเฉพาะคืนวันพระไหนพี่ลองชี้แจงหน่อยได้ไหม อืม
คุณอุ้มเธอบอกเธอก็มาคุยเคลียร์ใจกับคนเสียหายนะเธอบอกว่าเธอยอมรับว่าเธอขับรถชนเจ้ากาฟิลจริง
สิบหกกุมภาพันธ์น่ะคือเธอเบรกไม่ทันแล้วล้อรถอะมันไปเหยียบหัวเจ้ากาฟิลอย่างจังเลย
แต่วันนี้บอกเหยียบหัวอะทีนี้ก็เลยถามว่า
แล้วทำไมพี่ไม่ให้เขาดูกล้องวงจรปิดอะ
อุ้มก็บอกว่าก็มันเสีย
ให้ดูก็ไม่เห็นอะไรอยู่ดีมันเสียพี่ไม่ได้ปกปิดอะไร
พี่ไม่ได้ทารุณกรรมสัตว์ไม่ได้ทำพิธีบูชายันตามที่ถูกกล่าวหาอะไรเลย

เขาเลี้ยงแมวเหมือนกันแมวก็ดูเกาะเขาอยู่นะ
หลังตู้เสื้อผ้ามีรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมอยู่ค่ะเนี่ย
พอเข้ามาดูในบ้านเนี่ยหลังตู้เสื้อผ้ามีรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิม
มีพระแม่อุมาเทวีแล้วก็มีกุมารทอง
คุณอุ้มบอกว่าอ๋อพี่เป็นร่างทรงพระแม่อุมาเทวี
พอแต่งงานก็ย้ายศาสนาตามสามี
อยู่ที่นี่มาแปดกว่าปีแล้วก็ไม่ได้บูชาหรือว่าทำพิธีอะไรนะ
ขอโทษไงเราบอกว่าเราตั้งสติอยู่เราเราขอโทษนั้น ทำไมบอกว่ามันเหยียบขาแล้วพอวันนี้บอกว่าเหยียบหัวด้วย อ้าวเราบอกตั้งแต่วันนั้นแล้วว่าเราเหยียบเราเหยียบหัว ก็ดู เลย อ้าวแล้วตัวเองแล้วตัวเองไม่ได้ยินได้ยัง ใครได้ยินมั่ง ใครได้ยินมั่ง
วันก่อนบอกเหยียบขาวันนั้นไม่เห็นมีใครบอกสักคำว่าเหยียบหัว
แต่คุณอุ้มเธอยืนยันว่าเธอบอกแล้วว่าเหยียบหัวจริง

ใช่ ก็เลยถามว่าอ้าวแล้วที่พี่เปิดเพลงทุกวันพระแล้วมาไล่ลำบู
ชาอันนั้นน่ะคืออะไรถ้าพี่บอกพี่ไม่ได้ทำพิธีอืม
ก็นี่เห็นในมือพี่ไหมตัวขาวเห็นไหม

ก็เลยต้องเปิดเพลงดังเบี่ยงเบนความสนใจ
และเพลงที่เปิดก็เป็นเพลงอันเชิญพระแม่อุมาเทวี
กับเพลงบูชาพ่อแก่ฤษี

ยๆ เปิดเพลง
เป็นไปไม่ได้นะที่ที่เราจะไปเอาเอาน้องมาฆ่าหรือว่าอะไรถ้าเราเป็นโรคจิตนะ ไปเอาที่อื่นดีกว่า จริง เขาบอกเขารักแมว
ใช่ไหม ใช่บอกเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะเอาแมวมาฆ่าเห็นไหมแมวเนี่ยกอดแนบอกไม่ปล่อยเลย
ผักกาดเนี่ยเกี่ยวจนเล็บจะขาดอยู่แล้ว

ก็ไม่รู้เหมือนกันแมวเราแมวเขาอะนะคะ
ระหว่างคุณอุ้มกับบุคคลคนนึง
คุยกันในลักษณะผีสิงร่างให้ช่วยหาคนมาไล่ผีออกจากร่างให้หน่อย
ลักษณะเหมือนโดนของแต่อีกฝั่งนึงก็พูดกลับมาว่า
มันไม่มีสิ่งอื่นใดที่เหนือกว่าอัลเลาะห์นี่ประมาณนี้
เนี่ยน้องมีเรื่องรบกวนหาหมอที่ถูกกับโรค
ขับไล่สัมภเวษีคุณสัยมนต์ดำโดนของลบหลู่อัลเลาะห์อะไรแบบนี้
แล้วก็เนี่ยฝั่งนั้นเขาก็ตอบมาว่าไม่มีใครใหญ่กว่าอัลเลาะห์
ไม่มีสิ่งใดทั้งสิ้นเหนือกว่าอัลเลาะห์แบบนี้นะคะ
ซึ่งคือจากที่พี่เคี่ยวเล่าให้ฟังอะเนาะ
ฟังจากที่คุณอุ้มเขาพูดมาเนี่ยมันก็มี ข้อมูลที่มันกลับไปกลับมาหลายอย่างเหมือนกัน
ตอนแรกวันเกิดเหตุที่บอกเจ้าของชนกาฟิลบอกชนหน้าบ้านพัก
วันนี้คุยกับคุณเขี้ยวบอกชนในบ้าน
วันเกิดเหตุบอกเจ้าของว่าชนเมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์

วันเกิดเหตุบอกเจ้าของกาฟิลว่าชนจนขาขาด
แต่วันนี้บอกทับหัวส่วนขาขาดอันนั้นไม่รู้
พี่เคี่ยวเลยบอกว่าอืมอย่าว่าแต่เจ้าของกาฟิลสงสัยเลย
พี่ฟังพี่ก็ยังแบบไม่มั่นใจเหมือนกันว่า
หรือว่ามันผ่านมาหลายวันแล้วพี่เขาลืมหรือยังไง
ที่ชาวบ้านเขาสงสัยแล้วเขาก็หวาดกลัวด้วยก็คือเกรงว่า
เธอจะเป็นอะไรยังไงหรือเปล่า
กลัวจะป่วยหรืออะไรหรือเปล่าเอาง่ายเนอะ
โดยเฉพาะรัฐธิบูชายันเนี่ยไปเอาแมวของชาวบ้านมาเพื่อฆ่าบูชายันหรือเปล่า

จะอุ้มแมวตลอดเวลาบอกรักแมวมากนี่เห็นไหมฮะ

ทุกผู้ชมขอแวะดูตรงนี้หน่อยกันแล้วกันนะ

จะได้ดูว่าเออไอ้เรื่องของรัฐธิบูชายันแบบนี้ถ้าเขาจะเชื่ออย่างนี้จริงอะ

เนรนแอร์จอมขมังเวทนะ
บอกว่าเท่าที่ฟังเรื่องของอุ้มเนี่ย
ควรพาไปพบจิตแพทย์ดีกว่า
แล้วถ้าจะเรื่องการบูชายันด้วยสิ่งมีชีวิตอันนี้ขอค้านเลยนะ
โดยเฉพาะถ้าจะอ้างว่าไปถวายพระแม่อุมาเทวีหรือเจ้าแม่กวนอิม
ไม่จริงทั้งสิ้นเพราะเทพทั้งสององค์
ท่านเป็นมังสวิรัติท่านไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ไม่ต้องเอาสัตว์ไม่ต้องเอาสิ่งมีชีวิตมาบูชายันอะไรอย่างแน่นอน
ปิยมโนธรรมท่านเป็นนักจิตบำบัด
ของโรคบุคลิกภาพผิดปกติลักษณะต่อต้านสังคม
ขาดความเห็นใจผู้อื่นขาดความสำนึกผิด
มีความรู้สึกด้านชาไม่เกรงกลัวขาดความยับยั้งชั่งใจ
เอาตัวเองเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางคนที่เป็นโรคนี้ต้องไปรักษาอาการอย่างเร่งด่วน
เพราะหากยังมีพฤติกรรมแบบนี้แบบเดิมแบบซ้ำแบบนี้เนี่ย
มันจะรุนแรงถึงขั้นอาจก่ออาจยากรรมขึ้นได้เลยนะฮะ

ไปตรวจค้นที่บ้านพักนะฮะเกี่ยวกับกรณีทารุณกรรมสัตว์ที่เจ้าของแมวเขาไปแจ้งเอาไว้ นี่นะฮะโอ้โหส่วนเรื่องลักทรัพย์ก็คือไปลักแมวเขานั่นแหละนี่แล้วก็นำตัว อืม
อุ้มไปสอบปากคำที่โรงพักสพม่วงงาม
ผักกาดก็ยังเกาะอยู่ผักกาดยังร้องอยู่เลยเนี่ย
นี่ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาภาพให้ดูอีกทีนึงชัด

คือผมก็ไม่ใช่คนเลี้ยงแมวซะด้วย
คือหลายคนบอกว่าลักษณะแมวแบบนี้มันกลัวมันไม่ได้อยากอยู่ด้วย
เพราะว่าคือเอาจริงลักษณะการเกาะอย่างนี้คือมันกลัวตก

กลัวเจ้าของหรือกลัวคนอุ้มอันนี้เราไม่รู้
เออแต่คือลักษณะคือจิกไว้อะ
แต่ไม่ใช่ติดเจ้าของแน่

ก็เป็นเพลงที่เขาชอบเขาก็เปิดเขาไม่ได้บูชายันอะไรทั้งสิ้น

อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องถามธาตุแมวอะค่ะ
ท่านที่มีความรู้นะฮะจะลองส่งข้อมูลเข้ามานะครับ
ที่บ้านพักนะครับซึ่งตัวอุ้มเองก็มีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด
แต่เธอขอปฏิเสธข้อหาทารุณกรรมสัตว์ ยืนยันว่าขับรถชนแมวตายจริงๆ ค่ะ
ก็คือเจ้ากาฟิลอ่าอ่าทีนี้ก็พอตำรวจต้องเชิญตัวไปโรงพัก
นี่เห็นไหมฮะมีกล่องสีน้ำตาล ค่ะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสงขลาบอกว่าตำรวจต้องเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็สอบปากคำอุ้มนะฮะ แล้วที่มานำตัวไปเนี่ย
เพื่อเอาไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดด้วยนะครับ
จากนั้นต้องเรียกพยานแวดล้อมโดยเฉพาะผู้ที่เห็นเหตุการณ์ตอนอุ้มทารุณกรรมสัตว์

ไม่ว่าจะเป็นกาฟิลหรือว่าจะเป็นสัตว์ตัวไหนก็แล้วแต่

ล่าสุดนะฮะคุณวิมลวันบอกว่าหลังจากคุมตัวอุ้มไปถึงโรงพักษพม่วงงาม
ตำรวจได้ให้ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดทันที
พบว่าอุ้มปัสสาวะสีม่วง
แล้วท่านผู้ชมครับวันที่เจ้าของกาฟิลเนี่ยเขาไปหากาฟิลแล้วก็ไปค้นถุงดำอะ
มันมีบางถุงที่ไปเจออุปกรณ์เสพยาเสพติด
คือถังขยะมันอยู่แถวบ้านอุ้มนั่นแหละ ค่ะ
ทีแรกเราก็ยังไม่แน่ใจว่าเออมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
มันอาจจะเป็นของใครก็ได้หรือคืออะไรก็ไม่รู้
ทีนี้ไอ้อุปกรณ์เสพยาเสพติดที่มันอยู่ในถังขยะ
จุดเดียวที่เจอกับซากเจ้ากาฟิล มันสอดคล้องกับการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในตัวอุ้ม
ถูกคุมตัวอยู่ที่โรงพักพร้อมกับแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษ
ประเภทหนึ่งก็คือยาบ้านะครับ และ ล่าสุดของล่าสุด ค่ะ ล่าสุด จริง
คุณวิมลวันบอกว่าตอนนี้อุ้มยอมรับสารภาพแล้ว
ว่า ฆ่ากาฟิล ยอมรับข้อหาทารุณกรรมกาฟิลนะฮะ
แปลว่าฆ่าและทารุณกรรมกาฟิลจริง
แต่รายละเอียดว่าทำแบบไหนอะไรยังไง และทำทำไม
เดี๋ยวต้องสอบสวนขยายผลเชิงลึกต่อไป ค่ะ
ที่สำคัญก็คือต้องขยายผลต่อด้วยว่ากาฟิลตัวเดียวจริงหรือ
ใช่ค่ะ เพราะชาวบ้านในพื้นที่นะฮะที่ตะบนม่วงงาม
อำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลาบอกว่า

ถ้าไม่นับแมวจรเนี่ยเมื่อก่อนเยอะมากแมวจรไม่มีแล้ว
แมวบ้านของเขาเนี่ยเหลือไม่ถึงสิบตัวแล้วในชุมชนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
แล้วยังมีที่อุ้มเนี่ยไปบอกให้เพื่อนหาแมวมาให้แล้วให้ตัวละสามร้อยอีก
ใช่ ผักกาดน่ะ อยู่ไหนตอนนี้